เป็นเรื่องสุดหลอนภาพถ่ายติดวิญญาณ

โผล่มากลางงานวันเกิดของรองสารวัตรปราบปราม

เป็นภาพถ่ายของรองสารวัตรถ่ายเอง

ถ่ายติดวิญญาณหน้าตาเหมือนคนโบราณ
ไม่ได้อยากจะถ่ายผีอยากจะถ่ายคุณแม่

เหมือนเอาเค้กมาอวยพรวันเกิดลูกอะนะ
กำลังจะทำแบบนี้นี่คือภาพของ
ร้อยตำรวจตรีเอพยันกีตา

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลย

เหตุเกิดสี่ทุ่มพอดิบพอดี

ลูกน้องเซอร์ไพรส์คืออะไรเลิกงานมา
ลูกน้องบอกนายพี่มางานหน่อย
มาที่โคกหนองนาโมเดล

แต่ก็เป็นที่ดินของรองเอนั่นแหละพอ

จัดเซอร์ไพรส์ให้จัดงานวันเกิด

มาแล้วต้องเชิญคุณแม่มาด้วย

เป่าเค้กวันเกิดหน่อยนับถอยหลัง
ไม่ใช่นับถอยหลังคนละงานกันถ้านับถอยหลังต้องปีใหม่
แล้วก็เป่าเค้กวันเกิดแต่ระหว่างนั้นเนี่ย

ในการเป่าเค้กด้วยช่างภาพไม่มี

ส่วนรองเอถ่ายภาพนิ่งเอาไว้เอง
ตอนที่ถ่ายภาพนิ่งแล้วมาดูกันเนี่ย

มาเจอภาพนี้ตอนหลังตกใจ
หน้าเหมือนใครเหมือนเพื่อนเราไหม

มองมามองไปทรงผมมันก็ใกล้เคียงนะ

แต่ไม่ใช่เกลียนตอนนี้

แต่ที่เห็นเกลียนคือเกลียนข้างฮะ
เกลียนข้างแต่ข้างบนยังมีผม

หน้าตาคล้ายจันหนวดเขี้ยว

ผมเขาเป็นแบบนั้นดูยังไงวะ

แต่จริงถ้าเป็นข้าราชการไทยตำรวจไทย
มันต้องเกลียนหมด แต่เนี่ยเหมือนข้างบน

อันนี้พอเข้าใจดังนั้นไม่ใช่แน่

เอาภาพนี้ออกมาให้ชาวโลกโซเชียลมีเดีย

หรือใครที่เป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้

จะมาเตือนอะไรกับงานวันเกิดนี้หรือเปล่า

และตรงจุดนี้เป็นที่ตั้งของ

เลยไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมาจากการสั่งสอนหรือมาจากการตักเตือนกันแน่
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนอกจากภาพภาพถ่ายติดวิญญาณแล้ว
วันนั้นคืนนั้นรู้เรื่องเลยรู้เรื่องคืออะไร
หลังจากเพลียกลับบ้านไปนอนกลับไปนอนตอนตีหนึ่ง
นึกไม่ได้นึกถึงเลยนะแต่มาเองฮะกลับไปนอนตอนตีหนึ่ง
ไม่ได้นึกถึงหน้าใครหน้าผงหน้าผีก็ไม่ได้นึก
แต่อยู่ดีหน้านี้ก็โผล่มาและคราวนี้ไม่ได้มาแค่หัว
คราวนี้มาทั้งสรีระร่างกายเป็นผู้ชายตัวใหญ่มาก
รูปร่างบึกบึนหน้าตาเหมือนคนโบราณ
มาถึงเดินวนไปวนมารอบเตียงเฮ้ยมาถึงในห้องเลยเหรอ
มาถึงในห้องฮะเดินวนไปวนมารอบเตียง
จากนั้นภาพตัดโอ้โหนี่มันยิ่งกว่าหนังอีกนะ
ภาพตัดออกมาด้านนอกมาด้านนอกคือ
ก็ไปนอนอยู่ด้านนอกด้วยไปนอนด้านนอก
แล้วคนโบราณเนี่ยชี้ไปที่ป้ายโคกหนองนา
ป้ายคืออะไรฮักชมสจิตอาสาสพเมืองกำแพงเพชรโทรหนึ่งเก้า
ประเด็นนี้แหละค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งนี่แหละ
มันคืออะไรไอ้ป้ายนี้คือป้ายที่ลูกน้อง
มันอยู่ในห้องนอนอยู่ดีพอเขายกมือปุ๊บภาพตัดมาอยู่ตรงงานวันเกิด
และคนโบราณชี้มาที่ป้ายนี้ลองเอแล้วบอกพี่

เรียกว่าพี่เลยพี่น่าจะมาให้โชคผมแล้ว
ดังนั้นเดี๋ยวจะเอาหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งนี่แหละ
ไปเสี่ยงโชคซะหน่อยวันที่ สิบเจ็ด มก
กราคม กระด้งเขาหรือเปล่า
รองเอบอกตอนแรกผมก็หลอนตอน หลังเนี่ยเข้าใจว่าเขาจะไม่ได้มาตักเตือนอะไรหรอกเออ
เหมือนเขาจะมาให้โชคนั่นเอง
แต่ชาวเน็ตย้อนกลับไปอีกทีดูภาพภาพถ่ายติดวิญญาณอีกสักครั้งหนึ่ง
ชาวเน็ตบอกพี่พี่คิดเกินแล้วจินตนาการเกินผมไง
เห็นว่าเพื่อนพี่เนี่ยในคลิปที่มีเคลื่อนไหวมีคนหน้าตาอย่างนี้อยู่เหมือนกัน
และไอ้ที่มันผมแปะๆเหมือนในจันหนวดเขี้ยวมันคือเงา
จริงแล้วเขาก็คงจะหัวเกลียนเหมือนกับพี่แหละ
ภาพนี้มันเหมือนจะเป็นภาพของคนโบราณ

อาจจะเป็น error กล้อง error ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน เออ
ดังนั้นเรื่องนี้เสียงแตกออกเป็นเสี่ยงนะครับ
ค่ะเรื่องบางเรื่องเนี่ยมองเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้